ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์ที่อุบลรัชธานีอันนี้ก็ลักษณะประมาณว่าเรื่องแบบ
แม่อันนี้รถเข็นคันเดียวนะรถเข็นเข็นที่เราไปซื้อของในห้างสรรพสินค้า
ใครจะไปเชื่อว่าเข็นรถเข็นผิดคันเนี่ยถึงขั้นทำร้ายกันได้นะฮะ
มันเกิดขึ้นแล้วนะครับเหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ลงภาพแล้วก็ข้อความเอาไว้นะครับเพจชื่อดังในอุบลรัชธานีนะฮะ
ก็ลงเอาไว้นะครับเป็นหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ที่อุบลนี่แหละ
เธอบอกว่าเธอถูกชายชาวต่างชาติทำร้ายร่างกายด้วยการเตะเข้าที่ต้นขาทั้งสองข้าง
จนขาเนี่ยเจ็บแล้วก็บวมช้ำเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้างแห่งหนึ่งที่อำเภอวารินชำราบ
นี่ฮะน้องคนนี้นะครับแล้วนี่คือร่องลอยที่ขาของเธอนะฮะ
ที่บวมช้ำนะครับต้นขานะฮะฟกช้ำทั้งสองข้างนะ
เธอบอกว่าพอฝรั่งคนนี้เตะเธอแล้วนะครับ ก็ขับรถออกจากห้างไปทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะ
ถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไรก็เนื่องจากเธอเนี่ยเข็นรถใส่สินค้าเนี่ยผิดคัน
แล้วชาวต่างชาติคนนี้คิดว่าเธอจะไปขโมยของเขาค่ะนะฮะสังคมออนไลน์ก็โอ้โห
มีความเห็นแบ่งเป็นสองฝ่ายอยู่เหมือนกันบางฝั่งบอกว่าก็ไปเข็นของเขาทำไมล่ะ
บางฝั่งบอกว่าเอาก็เขาก็ไม่รู้เขาไม่ได้ตั้งใจอะแต่จะตั้งใจไม่ตั้งใจคุณก็ทำร้ายกันไม่ได้ประมาณอย่างนี้ ใช่
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำอุบลรัชธานีนะครับได้คุยนะฮะ
น้องที่ถูกทำร้ายนะฮะอายุยี่สิบหกปีนะครับเป็นชาวอุบล นี่ฮะก็มากับคุณแม่
บวมช้ำเหมือนกันนะหนักเหมือนกันนะ เนี่ยเธอบอกถูกเตะเข้าไปเนี่ยครับ โอ้ค่ะ
เธอบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเธอกับครอบครัว อันนี้มากับน้าสาวนะฮะมากับน้าสาวคุณน้าก็ช่วยทายาให้อยู่เนี่ยฮะ
วันเกิดเหตุเนี่ยไปกับครอบครัวไปที่ห้างแห่งหนึ่งที่อำเภอวารินชำราบ
พอซื้อสินค้าเสร็จ เธอก็เข็นรถเข็นเข้าไปในร้านขายไก่ทอดในห้างก็ไปกับแม่ก็มีของในรถนี่แหละนะครับ
ตอนที่เธอกำลังดูรายการอาหารอยู่แม่บอกว่าเดี๋ยวไปที่รถก่อนนะ
ก็ไม่รู้ว่าตอนที่แม่จะไปรอที่รถเนี่ยแม่ก็เข็นรถเข็นที่ซื้อของเสร็จเนี่ยไปแล้ว
เพื่อจะเอาของไปเก็บที่รถ พอเธอดูรายการอาหารเสร็จสั่งเสร็จอะไรเสร็จ
หันกลับมาที่รถเข็นที่มีสินค้าจอดอยู่เนี่ยก็มีอยู่คันหนึ่ง ก็คิดว่าเป็นรถของตัวเอง
แล้วอยู่ดีก็มีชายชาวต่างชาติคนหนึ่งเดินตามหลังมามาถึงไม่พูดไม่ถามอะไรทั้งสิ้น
ผู้ชายคนนี้กลับเตะเธอเข้าอีกทีนึงนะฮะ

แล้วก็ไปยืนดักรอเธออยู่หน้าร้าน
ด้วยความตกใจเธอก็ไม่คุยแล้ว
เธอก็วิ่งไปหาแม่ที่รถ

ชายชาวต่างชาติคนนี้จ่ายเงินเสร็จ
ขับรถกระบะวีโก้ออกจากห้างไปเลยนะฮะ
ไม่ยอมหยุดพูดคุยอะไรทั้งสิ้น
น้าของเธอถ่ายหมายเลขทะเบียนรถเอาไว้ได้นะครับ มาผิดหนูหนูก็ขอโทษแล้วเขาก็ยังยังเตะซ้ำอีก หนูก็เลย เดินออกไปหาแม่ แล้วไปบอกแม่ว่ามีฝรั่งเตะแม่ก็เลยมาโวยวายข้างในทำไมทำไมไม่มีใครช่วยลูกเลย แล้วพวกผู้จัดการเขาก็มามาดูเรา

เพราะว่าเขาถึงยังไง

แล้วก็เข็นมานิดหน่อยอะไรอย่างนี้
คือเขาน่าจะคุยกันก่อน
ไม่ใช่ว่า เออาอะไร

มาเตะเตะครั้งนึงแล้ว

คุณก็น่าจะโอเคคุยกันอย่างนี้
แต่มันมีครั้งที่สองเนี่ยค่ะ

อ้อมก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะครับ

ติดตามตัวชายชาวต่างชาติ

ว่าในทองนะฮะเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เขาก็ไปกับลูกสาวนะครับไปซื้อของใช้ที่ห้างที่เกิดเหตุ
จากนั้นก็พาลูกสาวเข้าไปซื้อไก่ทอดร้านเดียวกับหญิงสาวผู้เสียหายนั่นแหละ
แล้วขณะที่เขาหันกลับมาก็เห็นผู้หญิงคนนี้เข็นรถสินค้าของเขานะครับ
ที่ซื้อของแล้วจ่ายเงินแล้วออกไปจากร้าน
ผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาพยายามพูดเป็นภาษาไทยแล้วบอกให้หยุดตั้งหลายครั้ง
แต่หญิงสาวคนนี้ก็ไม่หยุดเขาก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็เตะใส่ต้นขาไปสองครั้ง
เพราะเชื่อว่าเป็นขโมย ทำไปก็เพื่อต้องการรักษาทรัพย์สินของตัวเองเท่านั้น
รับว่าทำร้ายร่างกายเขาจริงแต่เพื่อรักษาทรัพย์สินของตัวเอง
นี่เขาอ้างกับตำรวจแบบนี้ตำรวจก็พูดคุยทำความเข้าใจ
บอกว่าเฮ้ยคุณแม่จะรักษาทรัพย์สินแบบนี้แต่ว่าคุณจะไป เตะเขาแบบนั้นมันก็ไม่ได้
แล้วหญิงสาวคนนี้เขาไม่มีเจตนาที่จะลักทรัพย์ด้วยมันเกิดจากความเข้าใจผิด
ซึ่งผู้ชายคนนี้นะฮะชาวต่างชาติคนนี้ก็ยอมรับว่าสุดท้ายก็เป็นความเข้าใจผิด
เพราะว่าหญิงสาวคนนั้นเขาก็มีรถเข็นของเขาเหมือนกันนะแต่เขาอาจจะไม่ได้สังเกตที่เข็นรถคันผิดไป
นางสาวอ้อมนะหรือว่าน้องอ้อมเขาก็ยอมรับว่าเขาก็มีส่วนผิดเหมือนกันเจ้าหน้าที่ก็เลยให้เจรจาปรับความเข้าใจกัน
แต่ก็ต้องแจ้งข้อหานะครับทำร้ายร่างกายนะครับก็ชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินสดจำนวนหนึ่ง
แล้วก็เสียค่าปรับห้าร้อยบาท สุดท้ายก็ จับไม้จับมือกันนะฮะปรับความเข้าใจกัน
เหตุเกิดจากรถเข็นนะฮะ ค่ะ